เรื่องนี้นอกจากปวดหัวปวดตัวด้วย เออเออมันยังไงอะ
แค่บอกกะเพราหมูกรอบหมดแล้วโดนถีบเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่ นี่นี่นี่บักนี่ นั่นเห็นไหม บ่ใส่ บักที่ถีบอะ
นี่บักบักเสียขาวหนึ่งจำได้ครับถือเก้าอี้มาฟาด
เหตุเกิดตีสี่เมื่อวานนี้ครับเช้ามืดเลยที่ร้าน อาหารแชมป์ในตำบลตลาดอำเภอ เมือง มหาสารคามนี่นี่นี่บักนี่ นั่น เห็นบ่
คนที่โดนถีบเข้าไปนะคุณผู้ชมเป็นผู้เสียหายชื่อว่าคุณอภิชาติประจง
อายุยี่สิบเจ็ดปีเขาก็เป็นพนักงานบาน้ำในสถานบริการแห่งนี้ครับ
ครับ แล้วเขาเนี่ยเอาคลิปจากวงจรปิด วิ่งโร่ไปแจ้งความกับสภ.เมืองมหาสารคามบอก
พี่ตำรวจช่วยผมหน่อยช่วยจับไอ้คนถีบให้หน่อยเนี่ยอยู่ดี
ถีบผมตกเก้าอี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย
แค่บอกว่ากะเพราหมูกรอบหมดเฉยแค่นั้นเลยครับ เรื่องราวเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
ตอนนั้นเนี่ย คุณอภิชาติเพิ่งจะเลิกงานมาก็เดินเข้าไปที่ร้าน
แล้วก็สั่งแม่ค้าว่าเอาข้าวกะเพราหมูกรอบสองกล่องครับ ครับ
เอาไข่ดาวกล่องหนึ่งครับจากนั้นมีวัยรุ่น สี่ห้า คนเดินเข้ามาในร้าน
สั่งเหมือนกันเลยเมนูเดียวกันสั่งข้าวกระเพราหมูกรอบ
นายอภิชาติที่เพิ่งจะสั่งหมูกรอบไปได้ยินดังนั้น
โพร่งไปว่าข้าวกะเพราหมูกรอบหมดแล้วครับ
ก็เพราะว่าสองกล่องสุดท้ายเนี่ยอยู่กับเขาไง อยู่กับอภิชาตินั่นแหละอ๋อ
พอพูดเสร็จเหมือนเขาก็ส่งยิ้มไปให้ครับ
คือเหมือนเหมือนเยอะเย้ยไกลอะไร
เยอะเย้ยไกลแต่ไม่แน่ใจว่าเยาะเย้ยด้วยความจงใจอะไร

เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักนะวัยรุ่นกลุ่มนี้
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมสหบาทาเนี่ยตัวน่วมไปเลยครับ

แต่ว่าจะแซวเขาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยบอกว่ากะเพราหมูกรอบหมดแล้วครับ
แล้วผมก็ยิ้มแค่นั้นนี่แหละครับแล้วก็โดนมาแบบนี้ครับ
นี่แหละครับอย่างที่เห็นครับ
อย่างที่เห็นแล้วครับอภิชาติบอกไว้นะฮะ
ประโยคเดียวกะเพราหมูกรอบหมดแล้ว

แต่ยังดีนะคุณผู้ชมเจ้าของร้านรีบเข้ามาแยก
แล้วก็ห้ามวัยรุ่นไม่ให้รุมทำร้ายอภิชาติต่อไป

อภิชาติยืนยันนะว่าเฮ้ยผมไม่รู้จักกับวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อน

แต่มาโดนลุมตื้อเพราะกระเพราหมูกรอบเพียวเลยครับ

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวคนร้ายไอ้จอมถีบเนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปครับ
เรื่องนี้ ก็สอนให้รู้ว่า ให้เจ้าของร้านบอกเอง Personally, I don't

ก็เปลี่ยนก็กะเพราเหมือนกัน ครับ

ไม่ต้องตะโกนนะคะ เออเอา